แต่อีกหนึ่งข่าวค่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าสร้างความฮือฮามาก
บอกเลยว่าตอนนี้นาทีนี้วินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเพลง

เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงพลิกชีวิตลูกทุ่งหมอลำ
เสียงพินพี่จินตลาพุนละอาบนะจ๊ะ
กลับมาเปรี้ยงมาปังกันอีกครั้ง
แน่นอนเพลงนี้ฮิตกระหึ่มเมืองลูกเด็กเล็กแดงคนเท่าคนแก่

งานวัดเอ่ยหัวเมืองเอ่ยสถานบันเทิงดังเมืองกรุง

ทำให้วันนี้พี่จินตราถือวันดีวันที่หนึ่งกันยายนค่ะ

เพื่อทำพิธีบูชาพญาเต่างอย
แล้วบอกเลยว่าปีนี้อลังการงานสร้างค่ะ

นำทีมงานไปทำพิธีบูชาพญาเต่างอย
พร้อมกับรำบวงสวงกับชาวบ้านในชุดชนเผ่าภูไทย
ที่ทั้งสวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก

และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในปีนี้
มีคนดังจากบ้านกกอกอย่างลุงพล
มาร่วมแจมด้วยเพราะหลายคนรู้หลายคนรู้แล้วฟังแล้วว่าลุงพล
เป็นอีกหนึ่งในนักร้องเพลงเต่างอย
เวอร์ชั่นล่าสุดที่ร้องประกบกับพี่จินจินตราด้วย
แล้วก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาร่วมงานมาก

ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะ
ปีนี้บรรยากาศงานบวงสวงพญาเต่างอยมีสีสันสุดเลยนะคะ
แล้วจริงเพลงนี้คือเพิ่งปล่อยออกมาได้ประมาณสามวัน
ยอดวิวในยูทูปนะคุณ

โอ้โหต้องบอกว่าเพลงนี้ฮิตจริงอะไรจริง
ใครอยากดูภาพบรรยากาศของงานบูชาพญาเต่างอยปีนี้